ไปหาเลขเด็ดดีกันก่อนดีกว่า
เฮงนะคะมาทุกอาทิตย์เลย
ล่าสุดก็มีมาเรื่อยให้คุณผู้ชมได้คำนวณกันต่อ
นี่หลายคนยกให้เป็นเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์แล้วนะ

สำหรับคนที่ไม่ถูกเขาก็เรียกอีกอย่างหนึ่ง

กันอ่างวดนี้ใครอยากเป็นเศรษฐี

ชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาดูเลขกันจากพี่มนต์สิทธิ์นะคะ
วันนี้เห็นว่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
นักร้องสาวรุ่นน้องพันธ์วรการมาแชะภาพคู่กันด้วย
พร้อมกับโพสต์เลขเด็ดชุดใหญ่

ส่วนเลขสวยคุณผู้ชมก็แล้วแต่วิจารณญาณนะ

พี่มนต์สิทธิ์เขาย้ำตลอดว่า
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงของแบบนี้มันอยู่ที่ดวงด้วย
เอาจริงพี่แจ๊คบางคนเนี่ยซื้อเลขเดียวก็ถูก
หยิบตบกี่ใบตบกี่ใบก็ยังไม่ถูก

แต่ว่าไปพันธุ์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
ใกล้เวลาคนไปถามว่าเออมีเลขอะไรเห็นถูกบ่อยพันบอกตอบไม่ถูกหรอก

ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเวลาโชคดีเขาจะฝันว่าได้จับอุจจาระ
ตายแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ